ความน่ารักของเด็กคือเรื่องของเรื่องเปิดเทอมแล้ว
ก็ได้ดูความน่ารักในกิจกรรมต่างของทั้งครูทั้งนักเรียน
ไปดูกันหน่อยคุณครูเขาถามนักเรียนแบบนี้ว่าเอ๊ะ
นี่คุณครูชอบเด็กนักเรียนนักเรียนแบบนี้

อ๋อมแอมหนูหนูรู้บ่ว่าคุณครูมักผู้หญิงแบบใด
คุณครูมักผู้หญิงที่เอ่อตาหวาน
มักผู้หญิงตาหวาน ตาหวานหวาน
แล้วก็ติดกิ๊บไว้ผมเบิ่งมันเบิ่งเป็นน่ารักแหม
ติดกิ๊บแบบผมแล้วมันเบิ่งเป็นน่ารักน่ารักนะ
ข้อสุดท้ายเลยนี่ คุณครูมักผู้หญิงหน้าขาว
พอเวลาหอมแก้มมันสิได้หอมเป็นตาหอม
แต่แต่แต่คุณครูคุณครูมาผู้หญิงที่หน้าขาว

โอ้ยบอมแบมลูก ถ้า
ถ้าอยู่บ้านนี่เขาเรียกว่าขี่บักย่องนะนี่

คือแบบครูชอบหน้าขาวเขาก็ทานิดนึงใช่ไหม
แต่ครูบอกว่า ขาวบักคักเลย ชอบตาหวาน

ให้ดู ครูชอบแบบไหนหนูจัดให้หมดฮะ

แต่เขาบอกว่าชอบเขาบักคักเลย
ขาวบักคัก ขาวบักคักคือต้องขาวแบบ
ขาวมาก ก็เลย ขาวมาก

โอเค น่า รักน่า รัก คุณครู ชุบแป้งได้เลย แม่ น่า รัก มาก
นักเรียนเขาหยอกกันแบบนี้แหละครับ

กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์